ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณภูริพัฒน์อยู่ที่โคราช
สถานการณ์น้ำที่นครราชศรีมาเนี่ยก็ถือว่ายังมีความเสี่ยงนะคะ
หลายอำเภอเลยแล้วก็ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อน

ล่าสุดจะเป็นยังไงบ้างผู้สื่อข่าวของเรารอรายงานอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากนครราชสีมาเชิญค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ทั้งสองท่านครับผมยืนรายงานอยู่ที่บ้านโนนสง่า
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุผลที่ต้องมาอยู่ที่อำเภอนี้คุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าบ้านนี้นั้นถูกตัดขาดมา สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ
หลังจากได้รับผลกระทบจากพายุที่ผ่านมานะครับ
ผมอยากพาไปดูบ้านที่อยู่ด้านข้างของผมคุณผู้ชมครับ
จะเห็นนะครับว่าคุณตาเนี่ยต้องกินต้องอยู่อยู่บนรถคันใหญ่คันนั้นฮะ

เพราะว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงบางจุดเนี่ยคุณผู้ชมที่จะเห็นนะฮะ

จะเห็นเนี่ยประมาณช่วงเอวนะฮะช่วงตัว
จุดที่ผมไปสำรวจกับทหารเมื่อสักครู่เนี่ย
สูงถึงเลยหัวไปเลยนะครับ
บางจุดนี่บางจุดนี่สองเมตร

ตลอดทั้งหมู่บ้านคุณผู้ชมครับซึ่งนอกเหนือจากบ้านโนนสง่า
ยังมีที่บ้านบึงบัวละครบ้างบัวทองที่น้ำท่วมสูง
ผมจะพาไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างตอนอยู่ที่นี่ครับพี่
ก็มันมาเร็วมากนะมาสองวันที่ผ่านมานะคะ
แล้วเก็บของไม่ทันเลยค่ะ เก็บของไม่ทันเพราะว่ามันมาข้างบน
แต่นี่น้ำมันล้นถนนมาแล้วทีนี้ชาวบ้านก็เก็บของไม่ทัน
เสียหายกันหมดเลยค่ะ ไม่มีใครเก็บทันเลย
จ้ะแม้แต่เก็บพันก็เอาตู้เอาตู้ไว้ข้างบน
มันก็ยังท่วมสูงแค่นี้ค่ะในบ้านนะคะ

เป็นแบบนี้มากี่วันแล้วครับเนี่ย สองสามวันแล้วค่ะ
จะออกไปไหนมาใดมาได้ไหมฮะ ไม่ได้ค่ะ
ก็มีแต่เดินอย่างเงี้ย รถถ้าออกทันก็ทัน
ถ้าออกไม่ทันอะ นี่ลดแล้ว น้ำลดนั้นเมื่อวานนี้แค่เนี้ย
เมื่อวานเมื่อวานสูงกว่านี้ใช่ไหม โอ้เยอะเลย สูงกว่าเยอะเลยเนี่ย
ถนนเนี่ยต้องอยู่อย่างเงี้ย อืม น้ำแรงเลยวานเนี่ย
มันเยอะประวัติศาสตร์ไม่เคยมีอย่างนี้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่

วันค่ะ สามวันนี้สามวัน

ที่ผ่านมากินอยู่ยังไงครับป้า

ถ้ามันถ้าไม่งั้นก็มองไปถึง นั่นเลยก็

เด็กกับคนแก่เขาย้ายไปอยู่ตรงที่พัก

ให้นะครับป้าครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวก็อยู่ที่นี่ด้วยกัน
ทางเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ลงภารกิจกับท่านคือ
พลตรีนำพลคงพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค
ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย
ก็มีการนำเอาเรือท้องแบนรวมไปถึงสิ่งของต่าง
เข้ามาให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับน้ำที่อยู่ตรงจุดนี้
บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลบน
และอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลล่าง
เพราะถ้าหากว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลล่างเนี่ย
นังกั้นน้ำไม่ถูกกัดซ้อไปบริเวณจุดนี้จะท่วมสูงมากกว่านี้คุณผู้ชมครับ
หลังจากที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรถูกลำเชียงไกรล่างนะฮะถูกกัดซ้อไปแล้วเนี่ย
บริเวณจุดนี้เนี่ยก็ปริมาณน้ำลดระดับลงไปได้มากนั่นเอง
ทำให้ตรงจุดนี้ก็ได้รับผลกระทบเมื่อสักครู่นู้นคุณผู้ชมครับ
ผมนั่งเรือกับทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานนะฮะพัฒนาพัฒนาภาคห้าเข้าไปบริเวณจุดนู้น
น้ำท่วมถึงสองเมตรด้วยกันคุณผู้ชมครับ
น้ำท่วมถึงสองเมตรชาวบ้านที่อยู่บริเวณจุดนั้นเนี่ย
มีบางส่วนที่ยังไม่ยอมที่จะอบพยพออกมาเนื่องจากเป็นห่วงสิ่งของทรัพย์สินของตัวเอง
ด้านในคุณผู้ชมไม่ใช่น้ำท่วมเพียง สามถึงสี่ วัน
แต่ท่วมมา สองถึงสาม อาทิตย์แล้วคุณผู้ชมครับ
น้ำท่วมมา สองถึงสาม อาทิตย์แล้วที่เขาบอกว่าน้ำนั้นยังไม่สามารถระบายไปได้
แล้วก็มีการระบายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นประมาณห้าสิบเซนติเมตรที่น้ำระบายไป
แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยปลายบ้างแล้ว
ซึ่งอาจจะไปสมทบกับเขื่อนลำเชียงไกรล่างหรือไม่
เป็นภารกิจที่เราจะตามทหารไปในช่วงบ่ายของวันนี้นั่นเองครับ
ครับ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะฮะก็ยังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะ
ซึ่งโอ้โหน้ำท่วมสูงเหลือเกิน นะฮะต่อเนื่องกันเลยครับตรวจสอบกันอยู่ที่นครราชสีมาที่ด่านขุนทด ใช่
ที่คุณภูริพัฒน์อยู่เมื่อกี้นี่แหละมันมีพื้นที่รอบที่ยังคงมีปัญหากับเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะนี่ดูสิมุมสูงแบบนี้นะคะ
มันกลายเป็นเหมือนแบบทะเลอ่างเก็บน้ำไปแล้วอะจริงมันคือทุ่งนาเนอะ
แล้วก็เป็นบ้านบริเวณของประชาชนนะครับนะฮะที่ด่านคุณทศนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นทางยาวที่น้ำเข้าไปท่วมเนี่ยห้าร้อยเมตรได้นะรถทุกชนิดก็ ผ่านได้
แต่ว่าลำบากนิดนึงครับส่วนใหญ่ในหมู่บ้านต่างพื้นที่ห่างไกลน้ำท่วมสูงกว่าบริเวณถนน
ในตะบนด่านขุนทศเองน้ำท่วมขังหลายหมู่บ้านนะฮะตลาดชุมชนบขศหมู่บ้านเอกธานี
หมู่บ้านลำเชียงไกรก็มีน้ำจากห้วยสาขาลำเชียงไกรไหลเชี่ยวเข้ามานะครับ
แล้วก็ไหลเอ่อไปบนถนนถนนสายบ้านเก่าหนองแวงตะบนบ้านเก่าถูกน้ำซะต่อหม้อสะพานก็ขาดไป
ล่าสุดปพเองก็มีการทำสะพานแบริ่งนะฮะก็คือเอาเหล็กไปทำเนี่ยฮะ
เป็นสะพานแบบนี้ให้รถสามารถที่จะผ่านไปก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับ
ทีนี้บ้านสะจราเข้หมู่สี่ตำบลสะจราเข้นะฮะก็มีน้ำท่วมไร่นาของประชาชน
ทีนี้คุณผู้ชมตั้งแต่ข่าวเมื่อวานเนี่ยคนติดตามอยู่กรณีอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ที่บอกว่าเป็นข่าวมาว่าแตกแตกแตกแล้วก็ทางชลประธานก็มายืนยันว่าไม่ได้แตก
เราก็นำเสนอข่าวไปแล้วนะคะทางผู้ว่าค่ะ
พ่อเมืองโคราชอย่างนายกอบชัยบุญอรณะก็ยืนยันนะคะ
ว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยไม่ได้แตกนะเป็นเจตนาที่ทางชลประทาน
จำเป็นจะต้องเปิดช่องทางระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม
เพื่อระบายน้ำออกเท่านั้นแล้วก็ลุ่มน้ำลำเชียงไกรตอนนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นลุ่มน้ำที่น่าเป็นห่วงที่สุด ส่วนลุ่มน้ำลำพระเพิงหรือว่าลำตะคอง
ก็ยังจะต้องเฝ้าระวังยังต้องเฝ้าจับตาอยู่นะคะ

ก็ได้ขึ้นไปบันทึกภาพมุมสูง
จะเห็นภาพมุมสูงขึ้นมานะฮะ
ก็เป็นนี่นี่ฮะเห็นไหมครับ
สถานการณ์น้ำนี่อันนี้คือปริมาณน้ำในอ่างลำเชียงไกรตอนล่าง นะครับ
คือเปรียบเทียบกันนะเมื่อวานกับวันนี้นะครับ
ที่บริเวณหน้าประตูระบายน้ำที่กำลังมีการก่อสร้างคือมันยังไม่เสร็จหรอก
ตอนนี้น้ำล้นท่วมแนวคันดินเกือบทั้งหมดแล้ว
เทียบกับเมื่อวานเนี่ยมันมีช่องโหวขนาดเล็กเห็นไหมครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
มวลน้ำนี้เนี่ยมีอัตราการไหลประมาณสี่ร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที

ริมสองฝั่งลำน้ำแล้วก็พื้นที่ริมตลิ่งนะฮะก็แน่นอนน้ำก็ไหลเข้าไป
ทางจังหวัดเองก็สั่งให้ทางอำเภอท้ายอ่าง

ไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยซะแล้วก็รีบติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดสำคัญ
อย่างเช่นเส้นทางย่านเศรษฐกิจต่างจัดหากระสอบ
สนับสนุนกระสอบทรายให้กับประชาชนเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วม
ร้านค้าย่านเศรษฐกิจหรือว่าบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลตอนล่าง
ตามแนวน้ำหลากเนี่ยจะมีสามสิบตำบลที่มีน้ำเนี่ยหลากผ่านเข้าไปนะฮะ
หมู่บ้านรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนะฮะเดือดร้อนกันไปแปดอำเภอก็มี
อำเภอโนนไทยโนนสูงพิมายอำเภอคงเมืองยางประทายชุมพวงแล้วก็อำเภอเมือง
ส่วนตัวเมืองเองตอนนี้ไม่ได้อยู่ในแนวนี้ที่น้ำเขาหลากเข้าไปนะ
ติดตามได้จากเนี่ยแผนที่เราทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ
ในส่วนของชายภูมินิดนึงนะฮะไปดูชายภูมิพื้นที่ที่มันมีผลกระทบต่อเนื่องกันไป นะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่บำเน็ตนรงของชายภูมิเองเนี่ย
ก็มีมวลน้ำจำนวนมากไหลไปทั่วหมู่บ้านและชุมชนต่างเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านหนองผักแว่นหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลบ้านเพชร
น้ำก็หลากไปทั่วบ้านเรือนของประชาชนมากกว่าหกร้อยหลังคาเรือน
คุณผู้ชมครับน้ำกว่าสองเมตรนะฮะแน่นอนจมแน่ต้องใช้เรือแน่นอนนะครับ
ชาวบ้านต้องหนีน้ำไปบางคนอยู่บนหลังคานะฮะ
หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งก็ต้องระดมกำลังกว่าสามสิบนายเข้าไปช่วย
เอาเรือสปีดโบ๊ทเข้าไปเลยเรือท้องแบนไปช่วยคนที่อยู่บนหลังคานะฮะ
เพราะว่าต้องขึงเอาไว้แบบนี้แล้วให้ชาวบ้านโหนลงมาทีละคนทีละคน
มันก็ทุลักทุเลนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
น้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่น้ำท่วมธรรมดา
ในประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีของตำบลบ้านเพชรยังไม่เคยถูกท่วม
ทั้งหมดยี่สิบสามหมู่บ้านในตำบลแบบนี้มาก่อนเลย
นี่มันคือประวัติศาสตร์เลย นะฮะตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนกว่า สามพัน คน
หลังคาเรือนแล้วนะฮะก็เลยมีการประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน
ในพื้นที่ชายภูมิจังหวัดใกล้เคียงและกู้ภัยทหารตำรวจ
มาช่วยอบพยพประชาชนที่ติดอยู่ออกไปอยู่ตามที่ปลอดภัย
ทั้งวัดแล้วก็โรงเรียนด้วยโอ้โหอันนี้หนักจริงนะชายภูมินะ
คุณเทพสถิตส่งข้อความมาบอกว่าบ้านผมก็อยู่ชายภูมิตอนนี้ก็น้ำท่วมอยู่เหมือนกัน
ความช่วยเหลือเข้าไปถึงหรือยังนะคะส่งมาบอกกันได้
ผ่านทางไลน์หน้าจอรวมถึงคอมเมนต์มาในโซเชียลด้วยนะคะ ครับ